การแสดงละครนอกเป็นการแสดงที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตชาวบ้าน
ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการจัดแสดงจึงไม่มีรูปแบบตายตัว
แล้วแต่ผู้แสดงจัดเตรียมซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์ประเภทดาบ
หรือบางครั้งก็ไม่มีเพราะเนื้อหาการแสดงเน้นสร้างบรรยากาศ
ด้วยเนื้อเรื่องที่แสดงและตัวผู้แสดงจะสื่อสารให้เห็นถึงความสนุกสนานของฉาก
หรือตอนนั้นๆดังนั้นการแสดงละครนอกบางครั้งก็ใช้ผู้แสดงแต่งตัว
หรือเล่นเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากตามเนื้อเรื่อง เช่นการสมมุติแสดงตนเป็นพาหนะอย่างม้าสีหมอก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน